มาดูเหตุนี้ฮะโอ้โหวัยรุ่นตีกันจนแพร่สะเทือนเลยคุณ

ปรากฏว่าเกิดเหตุตีกันชุลมุนวุ่นวายแพ้สะเทือน
คนที่ไปเที่ยวด้วยก็ต้องคอยหลบ
กลัวจะได้รับอันตรายคุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันนะครับ

เอาแล้ว

เอาตีกันนี่นะ หัวแตกหัวแตก พ่อจะก่อน

นี่นะฮะ

กลุ่มวัยรุ่นหลายสิบคนเปิดศึกวิวาส
กันอย่างชุลมุนบนแพร่ลอยน้ำนะฮะ
ท่ามกลางสายตานักท่องเที่ยวจำนวนมาก

กลัวจะโดนลูกหลงนะครับ

แพร่ลอยน้ำมันเอียงไปข้าง

แล้วก็คลิปที่แชร์เนี่ยมีความยาว

แฮชแท็กแก่งคันสูงโปรโมเตอร์
ที่ไปเที่ยวคือแก่งคันสูง
ที่อำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญ
ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม

เขาบอกพอเมากันได้ที่แล้วเกิดคำเหม็นกันครับ
ก็เปิดศึกวิวาดกันตะลุมบอลแบบไม่ยั้งอย่างที่เห็นเลยนะครับ
หยิบขวดเบียร์ขวดเหล้าเอามาเป็นอาวุธเครื่องใส่กัน

อีกฝ่ายยังกระโดดน้ำตามลงไปต่อยซ้ำ

หนุ่มคนถ่ายคลิปไม่แน่ใจนะฮะ
ถึงสาเหตุการทะเลาะกันของวัยรุ่นสองกลุ่ม
ว่ามันมีต้นสายปลายเหตุมาจากอะไร
แต่น่าจะเป็นเรื่องแซวผู้หญิงกันของแต่ละฝ่ายนะคุณ
ฝ่ายหนึ่งไปแซวหญิงอีกฝ่ายหนึ่งนะฮะ
แซวไปแซวมามันไม่แซวอย่างเดียวแล้วนะฮะ

แล้วก็ที่แน่เลยคนถ่ายคลิปเขาบอกเมา

เพราะว่าดูจากขวดเหล้าขวดเบียร์ที่นำมาปลาใส่กัน
มีหลายขวดมีไม่น้อยเลยนะฮะ